สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
มาเจอกับเราในช่วงต้นรายการแบบนี้แน่นอนครับพูดคุยกันถึงเรื่องของโควิดกันก่อนแล้วกัน
เพราะมันมีหลายมาตรการออกมาช่วยเหลือประชาชน
คนละครึ่งนั่นเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการช่วยเหลือ
ผ่านมาเฟสหนึ่งเฟสสองมาดูเฟสที่สามกันหน่อย
เงินจะเข้าแล้วคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดกันเอ๊ะว่าจะมีข้อมูลอะไรบ้าง

หลังจากที่เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนและใช้สิทธิ์กันไปแล้วนะคะ
สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสามตอนนี้กระทรวงการคลังจะโอนเงินให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์
รอบที่สองแล้วค่ะจะโอนในวันที่หนึ่งตุลาคมถึง
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อีกหนึ่งพันห้าร้อยบาทนั่นเอง
ครับส่วนใครที่ใช้ของรอบแรกหมดแล้วนะครับ
ก็คือรอบหนึ่งกรกฎาคมถึงช่วงเดือนกันยายนเนี่ย
ต้องรอนะรอจนกว่าจะถึงวันที่หนึ่งตุลาคมเดี๋ยวจะได้เพิ่มนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่คนที่ใช้ไม่หมดแล้วก็เขาบอกว่าจะไม่มีการตัดสิทธิ์ด้วยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแรกเนี่ย
โดยจะยกไป รวมเป็นยอดเดียวกันในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ
ซึ่งจะมีการเพิ่มเติมวงเงินหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศนะคะ
คงจะต้องรอทางหน่วยงานมาอธิบายมาชี้แจงหรือมาอัปเดตต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นข่าวดีของชาวกรทมครับ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีรถฉีดวัคซีนไปฉีดให้ถึงที่บ้านเลยครับ
คนกรุงเทพนะครับหากใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยฟังเลยฮะ
เพราะว่าทางกรทมครับได้ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับ
เตรียมจัดวัคซีนเชิงรุกบุกถึงบ้าน ผ่านรถฉีดวัคซีนถึงที่เลยครับ โอ้โห
เนี่ยคุณผู้ชมชมหน้าของรถฉีดวัคซีนก็คือการนำรถเมย์นั่นแหละค่ะ
ดัดแปลงให้ภายในนั้นมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ครบครัน
สามารถฉีดวัคซีนได้อย่างปลอดภัยเหมือนกับมาตรฐานเดียวกันของโรงพยาบาลเลยค่ะ
แล้วถามว่าใครจะอยู่ในรถคันนี้บ้างก็มีทีมแพทย์นั่นแหละ
ที่เข้าไปฉีดตามชุมชนต่างแล้วก็ขับไปเรื่อยนะคะ
คาดว่าเตรียมพร้อมแล้วน่าจะเริ่มฉีดได้ในสัปดาห์หน้านี้แล้ว
ก็เพื่อเป็นการส่งวัคซีนให้เข้าถึงประชาชนตามชุมชนมากที่สุดนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นข้อมูลจากโฆษกรุงเทพมหานครนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนเรื่องต่อไปค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้หน่อย
มันโอ้โหเรียกได้ว่าอะไรอะ
โอ้โหแล้วดูดูได้ยินเสียงไหมมีเสียงผู้หญิงด้วย โอ้โหบีบแต่ด้วยนะ
ตกอกตกใจลงไปนั่ง ดูวุ่นวายเลยนะ
มีฉุดกระชากลากถูกันด้วยค่ะ
เอ้าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะเนี่ย
ช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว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

มีบัตรไหม เดี๋ยวก่อนพี่เป็นตำรวจทำไมพี่ไม่พก
หากินก็ลำบากกันอยู่แล้วยังจะมารีดไถกันอีก
เห็นไหมวุ่นวายเลยครับชาวบ้าน
นะครับในย่านตลาดสำโรงอำเภอเมือง
สมุทรปราการครับเข้าไปปิดล้อมรถกระบะสีเทาคันนี้นะครับ
ข้างในเนี่ยมีผู้ชายอยู่สองคนนั่งอยู่ด้านหน้าและเห็นมีข้างหลังอยู่หนึ่งคน
ข้างหลังหนึ่งคนที่เดินลงมาเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าชายสองคนที่นั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ย
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่มาจับแรงงานต่างด้าว
เออนะคะจะจับไปทำอะไรจะไปรีดไถเงินหรือยังไงเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการระบุข้อความบรรยายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ประมาณว่าเอาอีกแล้วงามหน้าเหลือเกิน
ฝากหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างนี้
เป็นแค่อาสามารีดไถเงินต่างด้าว
บางคนนี่นะเขาอธิบายด้วยนะว่าเป็นรายเดือน
โอ้นะคะแบบนี้ใครก็ทนไม่ไหวอะค่ะ
ก็เลยรวมตัวกันจับตัวชายสองคนนี้เพื่อดำเนินคดี
ตอนนี้นะคะก็ให้ตำรวจมาเอาตัวไปแล้ว
คือทางฝั่งของตำรวจนะครับออกมาบอกแบบนี้ว่า
ทางพันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์ซิมเจริญผู้กำกับสภสำโรงเหนือ
ท่านบอกว่าชายทั้งสองคนเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับโรงพักสำรงเหนือ
และทางตำรวจพร้อมดำเนินคดีรอเพียงผู้เสียหายเข้ามาชี้ตัวยืนยันเท่านั้นครับ เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนก็ได้ไปเอาเป็นนำตัวนะครับ จากตลาดมาที่สภ.นะครับเบื้องต้นก็ทำการสอบสวน แล้วก็ถ่ายรูป
ทำประวัติไว้ ส่วนขณะนี้เนี่ยทางสภ.สำโรงเหนือเนี่ยครับได้ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยเข้าไป รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ติดตามหาตัวผู้เสียหายซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวซึ่งถูกบุคคลทั้งสองเนี่ยครับเรียกเรียกรับเงินนะครับ
เพื่อนำตัวมาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับบุคคลทั้งสองนะครับโดยเด็ดขาด
ซึ่งยืนยันว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยครับ ไม่ได้เป็นเจ้าที่ตำรวจ
และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางสภ.สำโรงเหนือครับ
ท่านผู้กำกับบอกชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นใครเป็นผู้เสียหายที่เคยถูกสองคนนี้หลอกลวง
ไปให้ข้อมูลกับคุณตำรวจได้นะคะเขาจะได้รีบดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องชื่นชมพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะที่พยายามตามจับตัวนะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับไปดูภาพวงจรปิดกันหน่อยคือจับภาพเอาไว้ได้เลยกับพฤติกรรมของผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ค่ะคุณเออทำทีเหมือนว่าไปซื้อของอะค่ะแล้วระหว่างที่คนขายเขาเผลอ
ก็แอบไปขโมยเงินในลิ้นชักเขาได้เท่าไหร่ไปดูกันหน่อยค่ะ
โควิดระบาดขายของก็ลำบากแล้วยังจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำเติมอีก
โอ้โหเจ้าของร้านขายของชำเนี่ยบอกกลุ้มจริงนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่๓
อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เหตุการณ์คือผู้หญิงคนนึงค่ะคุณผู้ชม
สวมเสื้อเสื้อยืดแขนสั้นเนี่ยนะ
ใส่กางเกงขายาวมีแถบคล้ายแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อย

ขณะเดียวกันตอนที่กำลังคุยกับเจ้าของร้าน
สายตาเหลือไปเห็นว่าเจ้าของร้านเขาเปิดลิ้นชัก

ก็เลยออกอุบายว่าเออไปตักข้าวสารให้หน่อย
จังหวะเนี่ยเจ้าของเขาเดินไปตักข้าวสารให้
เนี่ยค่ะเธอก็อาศัยช่วงเวลาที่เจ้าของเขาไปอยู่ที่เคาน์เตอร์
เดินถอยหลังไปแล้วก็เอื้อม
ไปเปิดลิ้นชักขโมยเงินไปได้หกพันบาท
คุณชนะ เออนะคะสุดท้ายสุดท้ายยังไงคะ หกพันบาท
เจ้าของร้านกลับมากลับ
ก็ทำทีเหมือนคิดเงินที่เธอซื้อของปกติเป็นเงินร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองอะแต่หารู้ไหมว่าฉันขโมย หกพัน บาทไปแล้วอะ จากนั้นโอ้เนี่ยก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
มันไม่สามารถจับภาพรถมอเตอร์ไซค์เขาไว้ได้คุณชนะ
ไปถามผู้เสียหายนะครับนางสาวนิชาภาเพ็ญแสงอ่อนนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบอกว่าเธอรู้สึกเสียใจมาก
เนื่องจากช่วงนี้ขายของยากจริง
เงินทองมันก็ไม่ใช่จะหาง่ายนะยุคนี้สมัยนี้
แล้วเงินลงทุนภายในร้านเนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลาหลายวันนะ
กว่าจะหามาได้เธอไม่อยากให้เกิดแบบนี้เลยแล้วสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริง
เนี่ยฮะส่วนคนที่ก่อเหตุเธอบอกว่าเธอไม่คุ้นนะ
เพราะเธอขายของตรงนี้เปิดเป็นร้านขายของชำเนี่ย
คุณเชื่อไหมเจ้าของร้านขายของชำส่วนใหญ่เขาจะจำหน้ากันได้
ลูกค้าก็จะลูกค้าเดิมคนอยู่ในชุมชนนั่นแหละ
ใช่แต่คนที่มาขโมยเงินไปเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นเลย
นั่นแหละก็เลยคิดว่าต้องค่อยให้คุณตำรวจช่วยจัดการ
เพราะว่าเธอแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพเมืองจันทบุรี
ก็หวังว่าหลักฐานที่มีเนี่ยจะน่าพอตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ
อ่าเนี่ยเรียกว่าเป็นการขโมยเล็กขโมยน้อยแล้วกันเพราะว่ามันมี คนที่เรียกว่าค้ายาเสพติด
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องไปตามจับถูกไหมครับ
แล้วยังไงต่อเขาไปตามจับแล้ว เรียกว่าจะต้องร้องเสียงหลงเลยทีเดียว

เขาบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยนะฮะ
มานี่แล้วปัดลื้อมึง นี่นี่ก็ยีเล่ ดีเล่ ก็ต้องไม่ได้ที่ ใส่ กุญแจมือ
ไม่รู้เขาเคยสิ
มา นะลูกมา

นึ่งอยู่ที่ตัว อย่าดื้ออย่าดื้อ

ล่วงกันระยาง เอาท้ายไปไม่เหลวลูกวิดีโอ นะเย็นเย็นแม่น
ผมไม่ได้ไว้ที่ตาเฮ้ยลุงเอ้ยขี้ติดกางเกงแล้วนี่ ผมเห็นกุ้งบ่ดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้เป็นไงเราติดกางเกงเลยเนี่ย โอ้โหกลัวเหรอคะกลัวจนเรียราดเลยเหรอคะ
เจริญหรือว่าบังแมนเขาเนี่ยอายุสี่สิบปีนะครับในวงการเนี่ย
ฉายาเขาเรียกว่าปุ๊ฟรีดอม โอ้โหมีฉายาด้วยเหรอปุ๊ฟรีดอมอะ

เนี่ยตรงนี้ที่บริเวณบ้านเลขที่หนึ่งห้าหกทับหนึ่งตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ใช่ค่ะคือเขาพยายามขัดขืนไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ค้นตัว
แล้วก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่มียาเสพติด
ตะโกนหาแม่ตลอดนะคะบอกไปหาแม่ก่อนเดี๋ยวจะฟ้องแม่
แต่สุดท้ายตำรวจเขาพยายามค้นตัวค้นอะไรเจออะไรไอซ์ค่ะ
ซุกซ่อนในกางเกงแถมยังปากแข็งบอกว่าไม่รู้ของใครไม่รู้ไม่รู้
เจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกแม่ในสมศักดิ์เนี่ยมาให้ดูมาให้เห็นกับตาเลยว่าเนี่ย
ของกลางที่พบเนี่ยอยู่กับตัวลูกชายพี่เขานะ
เอางี้ละกันคุณตำรวจเรียกแม่มาแล้วใช่ไหม

แต่นายสมศักดิ์ก็ไม่ยอมหยุดนะหาทางเอาตัวรอดอะ

โอ๊ยผมขอแป๊บได้ไหมมันติดกางเกงติดกางเกง
สิ่งที่ติดกางเกงนี่พอจะเดาได้

ขอไปเปลี่ยนเกงหน่อยได้ไหม
เจ้าที่บอกเออไม่เป็นไรแค่นี้เล็กน้อยเดี๋ยวไปคุยกันก่อน

เออเอางี้เจ้าหน้าที่ยังไปตรวจค้นที่บ้านอีกหลังนะครับ
ซึ่งอยู่ใกล้กันก็พบกับกำนันตำบลเกาะแต้ว
เอาพามาร่วมเป็นพยานด้วย
เพื่อให้รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ปรักปำ

แล้วก็พบไอซ์อีกจำนวนหนึ่งในห้องนอน
ซึ่งนายสมศักดิ์ยังอ้างว่าไม่ใช่ไม่ใช่

โอ้สารส้มกับไอซ์ใครก็แยกออกนะตำรวจเขารู้

แต่นายสมศักดิ์ก็บอกว่าเอ้าผมก็มีไว้แค่เสพแหละ
แต่พอถูกเค้นจริงเนี่ยนะคะ
ก็ยอมรับมาจนได้ว่าเออสั่งซื้อนะคะ
ตำรวจก็เลยแจ้งสองข้อหาก็คือมียาเสพติด
โทษประเภทหนึ่งไว้ครอบครองเพื่อการจำหน่าย
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตนี่แหละโดนไปนะคะ
ทำอะไรไปก็รับข้อหาไปตามนั้น
คือยาเสพติดมันให้โทษจริงนะครับในทุกด้านทุกมิตินะ
คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย
ไปดูเรื่องราวภายในบ้าน อย่างนี้เวลาคุณสามีเขาจะไปอาบน้ำเนี่ย โอ้โห
บางครั้งบางคราวลืมผ้าเช็ดผ้าเช็ดตัวค่ะ
บอกคุณภรรยาจ๊ะภรรยาจ๋าขอผ้าเช็ดตัวหน่อย
ภรรยายื่นให้เอาไปเลยแต่พอรับไปเท่านั้นแหละ
โอ้ยไม่ไหวแล้วจริงจ้า
หาอะไร ผ้าขนหนู อะ โอ้โห มันไม่เหม็นหรอก
แค่เช็ดนี้โอ้โหไม่ได้นะไม่มีกลิ่นหรอก
เล่งมันนักด่า

พี่เขาอาการหนักขนาดเป็นลมล้มพับหงายตึงไปอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เช็ดอะไรไม่ได้เช็ดอะไรก็แค่ตากเอาไว้เอง
ก็อาจจะชื้นมา นั่นเช็ดนี่นิด

เออ ก็กลิ่นที่ฟุ้นฟุ้นไฟ นะ
เออแหมทำเป็นไปแบบนี้

เอาเอางี้ละกันนะ ค่ะ
ทำใจดีหายใจเข้าลึกเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
มันก็แค่กลิ่นเท่านั้นแหละไม่เป็นไรหรอกนะ
แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณสามีนี้
อยากจะชวนภรรยามาถ่ายติ๊กต๊อกกันหน่อยแต่ว่าให้สลับบทบาทกันนิดนึงนะ
เออแล้วออกมาดูกันหน่อยไหมว่าสุดท้ายผลงานจะออกมารอดหรือร่วงค่ะ
มุสกามิสกามีไก่ไก่ไก่ไก่ โอ้ย แบบนี้ก็เจ็บสิครับ
อ่ามีท่ามีลีลาเป็นยังไงสุดท้ายปั้ม

ทำไมทำอย่างนั้นล่ะครับ

ต้อง บอบบางและธนุถนอมนะครับ

กันอย่างนี้มีความในใจหรือเปล่า ดูเอวบางร่างเล็กขนาดนี้อย่าไปทำรุนแรงครับ
เขาไม่ได้ตั้งใจแหละแต่ว่ามันก็แม่นเหลือเกิน

ต่อไปเราต้องทำไงยืนห่างกันนิดนึงไหมล่ะ
เออโซเชียลดิสทันซิ่ง
ค่ะยืนใกล้กันก็อาจจะมีพลาดได้อะไรได้แบบนี้
โอ้โหเห็นแล้วเป็นกังวลใจ
ระวังนะเดี๋ยวผู้หญิงเขาเต้นท่าเดียวกันคืนบ้างคุณก็จะลำบาก

หนุ่มทั้งหลายหรือว่าผู้หญิงด้วยนะเอาจริง

ผมว่านะปัญหาในการขับรถบางครั้งบางครา
คนนั่งข้างเขาอาจจะกำกับในการขับรถมากเกินไป
คนขับเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเสียสมาธิ
เพราะฉะนั้นลองใช้วิธีนี้ดู
อาจจะทำให้สบายใจสบายหูมากขึ้นครับ

รอดถอดบอกเลย จากดีนักเป็นไง ไปเลยอยู่คนเดียวในมุมของเธอ

โอ้ยถอดเบาะเลยอะ

คุณมีปัญหาแบบนี้ไหมเล่าให้ฟังหน่อย
คุณสามีผมเห็นทุกวันนี้คุณสามีเขาขับรถมาส่งคุณตลอดเลย
ใช่ค่ะคุณ แล้วคุณเคยบ่นอะไรบ้างไหม

บอกแบบอยากเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็บอกเลย
มีช่วงหนึ่งสามีกำลังจะกลับรถยูเทิร์น

สามีก็ต้องแบบว่าคือตีไฟเลี้ยวขวาแล้วนะ
เพื่อที่จะยูเทิร์นก็ต้องตีไฟกลับแล้วตรงไป
คิดดูแล้วกันดิฉันมั่นใจชีวิตนะ
แล้วคุณมาเล่าเนี่ยเป็นการขับรถที่ไม่ดีนะ
ไม่ดีนะคุณผู้ชมแต่ว่าบางทีมันก็แบบ
เพิ่งนึกได้ไงว่าเดี๋ยวต้องไปตรงนั้นตรงนี้

แต่มันเป็นปัญหาคลาสสิกมันไม่ใช่แค่ผู้ชายขับให้ผู้หญิง

พ่อเขานั่งคุณแม่เขาเป็นคนขับเพราะแม่เขาชอบขับ

พ่อกับแม่ผมนั่งคู่กันเนี่ยทะเลาะกันทุกครั้งที่นั่งคู่กัน

เราเป็นเมาส์คุณพ่อคุณแม่มันสนุกคุณผู้ชม
นั่นไงแหมรูปที่น่ารัก

นะคะฝากกันไว้แล้วกันนะคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่อุดมศุกร์กรุงเทพมหานคร
หนุ่มไลน์แมนฮีโร่
แล้วก็ยังมีพลเมืองดีอีกสองสามคน
ไปช่วยผู้หญิงคนนึงค่ะที่เขาถูกทำร้ายร่างกาย
จริงเขาบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายเธอ

เพราะอะไรเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูหน่อยค่ะ
คุยเขาไม่คุย ลูกกระต่ายกู พี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นผม

เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป อย่าพี่ ต่อได้ไหม
เนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือเป็นอะไรกันคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายใครเขาแบบนี้
โดยเฉพาะผู้หญิงด้วยไงคะคลิปนี้ก็เลยโด่งดังค่ะ
เพราะว่าเฟซบุ๊คเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ไม่ควรทำร้ายผู้หญิง
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วผู้ชายเนี่ยก็ต่อยหน้าผู้หญิง
ถึงแม้จะอ้างว่าเป็นลูกเป็นเมียยังไงก็ตามก็ไม่ควรที่จะทำร้ายใครแบบนี้ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวชุมชนด้วยค่ะย่านอุดมศุกร์กรุงเทพนะคะ
แต่ว่าก็ยังพอมีผู้ชายสองสามคนเข้ามาช่วยกันห้าม
ช่วยกันไม่ให้ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงต่อไปด้วย
พอหนุ่มพนักงานส่งอาหารนะครับก็ได้โพสต์แล้วก็ระบุว่า
โอ้โหจริงตัวเขาเนี่ยมีงานค้างที่ต้องไปส่งอาหารให้กับลูกค้า
แต่พอดีขับรถผ่านมาแล้วเห็นเหตุการณ์ ปล่อยไม่ได้ครับต้องลงไปช่วย
ไปช่วยเขาห้ามนะคือเรื่องของเรื่องเขาบอกมาแบบนี้นะว่า
ฝ่ายผู้หญิงเหมือนจะเลิกแต่ฝ่ายชายไม่ยอมตามง้อขอคืนดี
แต่ไปทำร้ายร่างกายเขาแบบเนี้ยไม่ได้ไง แล้วข้างน่ะ มันคนละอย่าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเด็กครับอันนี้น่าสงสารที่สุด
เห็นเหตุการณ์แล้วเขาร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวโอ้โหแล้วยังไงต่อรู้ไหม
ตัวผู้ชายเนี่ยเอากระเป๋ากับโทรศัพท์ของผู้หญิงไปด้วย
ไม่ยอมคืนให้งานนี้ต้องพึ่งพาตำรวจครับ
เนี่ยจังหวะนี้วุ่นวายกันอยู่เลยเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าว
ก็เลยพยายามไปหาข้อมูลจากคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ

ที่เท่าที่เขาทราบอะนะคะหนุ่มไลน์แมนพูดคุยกับผู้หญิง
บอกว่า เลิกกับผู้ชายไปแล้วเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเสพยาเสพติด
แล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งแต่ฝ่ายชายเนี่ยก็ไม่ยอมอะนะฮะ
ตามมาทำร้ายร่างกายเขาทุกทีเลยอะค่ะ อืมอะ
ที่สุดนะครับพลเมืองดีแถวนั้นนะครับเขาก็ช่วยกันโทรแจ้งตำรวจสภบางนาเข้ามาควบคุมเหตุการณ์
อ่าโอ้โหนะเรื่องนี้คงต้องตามกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคดีเนี่ย
ทำร้ายร่างกายยังไงก็ต้องถือว่าเป็นความผิด จริงครับ
ส่วนเรื่องนี้คุณชนะค่ะแม่กับน้าเด็กของเด็กชายวัยสิบสี่ปีนะคะ
ที่เขาถูกทำร้ายในปั๊มน้ำมันจังหวัดชนบุรีครับ
ร้อนอกร้อนใจค่ะลงพื้นที่ไปนะคะเพื่อไปตามหาหาคนร้ายด้วยตัวเองคุณผู้ชม
ขณะที่ตำรวจเองก็มีเบาะแสเหมือนกันนะคะส่วนจะเป็นใครจะตามจับได้หรือไม่

เนี่ยคุณผู้ชมค่อยดูนะคะ เด็ก ชายเอเดินออกมา งงๆอยู่ดี ก็ถูกรุมต่อยแบบ นี้ค่ะ โอ้ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้โห
แล้วเด็กตัวเล็กไม่มีทางสู้คุณไปทำแบบนี้กับเขาโอ้โห เนี่ยดูสิครับ
เขาเรียกว่าคนที่มาทำร้ายนี่คือแก๊งชุดนอนเห็นไหม โอ้แล้วดูสิครับเป็นคือโตโตกันทั้งนั้นอะแต่ละคนอะ
ใช่ค่ะโอ้โหเป็นภาพความรุนแรงที่เราก็ไม่ได้อยากให้ดูแต่ให้เห็นว่านี่แหละคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่เกิดขึ้น
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนลงหาดบางแสนจังหวัดชนบุรีนะคะ
มีผู้ชายสักสี่คนนะคะ ขี่รถจักรยานยนต์คือรถจักรยานยนต์จอดอยู่ตรงนั้นสองคัน
แล้วก็มีคนเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อนะคะจะมาขึ้นรถจักรยานยนต์
จังหวะนั้นแหละค่ะมีจักรยานยนต์มาจอดอีกประมาณห้าหกคัน
เขาไม่ได้รู้เรื่องไง โอ้โหแล้วก็ไม่ได้มีทีท่าจะหนีเพราะเขาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ค่ะ
เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้เพราะมีผู้ชายสองคนรูปร่างตัวใหญ่เลยแหละ
วิ่งเข้ามาต่อยเขาเขาไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ว่ามีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน
งงอยู่ตรงนั้นสุดท้ายเจ็บตัวครับ
ที่โดนรุมต่อยเขาบอกว่าเขาขอแม่ออกมาซื้อซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกิน
ตอนประมาณเกือบตีห้าของวันที่ยี่สิบห้า
ผมก็มาแค่มาซื้อของผมผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
เดินออกมาปุ๊บอ้าวเห็นคนประมาณสักหกเจ็ดคนวิ่งมา

ทีนี้ยังไงต่อมีเด็กชายบีอีกคนนึงอายุสิบห้าปีที่วิ่งหนีไปได้

เขาบอกว่าจะมาหาซื้อของกินเหมือนกัน

ก่อนจะมาถึงปั๊มเนี่ยก็มีรถจักรยานยนต์ขี่สวนกัน
คือลักษณะเหมือนกับว่าตะโกนท้าทายกันอะลักษณะแบบนั้นนะ
แต่เด็กชายวีเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตอบโต้อะไร
แต่พอซื้อของเสร็จออกมาปุ๊บก็อย่างที่เห็น
ไปลองฟังเสียงของเด็กชายบีเนี่ยเขาเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
ก็ตอนแรกผมเจอเขาที่ตรงเซเว่นนะครับเซเว่นมณีแก้ว
ผมไปมองหน้าเขาแล้วเขามาด่าผมว่ามองทำไมแบบด่าให้ให้ให้ครับ ผมก็ไม่ได้อะไร
ผมก็บอกมองเฉย แล้วแล้ว แล้วทีนี้ผมไปเจอเขาอีกเขาเขาบอกมึงเอาไงกับกู ผมก็บอกแล้วทีนี้ผมก็บิดหนีเขาครับ
แล้วก็เนี่ยมาตรงนะครับตรงปั๊ม เขาเจอพวกผมเขาลงมาใส่เลยครับ
ลงมาล่อเลยครับ โอ้นี่ไง คนเป็นแม่นะคะคือคุณจุธามาศศรีแจ้ง
แล้วก็นายสุริยะศรีแจ้งผู้เป็นน้าเนี่ยนะคะนำคลิปไปโพสต์ในโซเชียล
แล้วก็บอกว่าขนาดแม่ของเขายังไม่เคยตีขนาดนี้เลยอะ
นะคะเห็นลูกเจ็บแบบนี้แม่ทำใจไม่ได้ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ครับ ส่วนน้าชายบอกว่าโอ้โห ผมเนี่ยเห็นแล้วโมโหเลยอะ นี่นี่
หลานโทรมาบอกนะอยากจะอยากจะเจอจริงเลยอะนะ
เด็กทำไมมาทำแบบนี้กันอะ อืม อะ คุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับ
เช้าวันนี้ฮะ ตัวคุณแม่นะครับและน้าชายเนี่ยเดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาบางแสน
เพื่อไปดูจุดที่เกิดเหตุตามภาพวงจรปิดครับ
ก็ไปถามพนักงานด้วยนะพนักงานเติมน้ำมันที่นั่นนะฮะ
ก็ยังบอกว่าเอ๊ะมันก็ยังไม่มีเบาะแสมากเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าจังหวะนั้นพนักงานที่เขาเป็นพนักงานเติมน้ำมันตรงนั้น
เขาบอกว่าเป็นจังหวะที่เขาเปลี่ยนกะพอดีคุณชิสา
ค่ะคุณตัวคุณแม่บอกว่ารู้สึกครับแค้นใจมาก
ตอนนี้ได้ข้อมูลคนทำร้ายมาแล้วหนึ่งคน
และรู้มาว่ากลุ่มนี้จะมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อที่นี่บ่อยมาก
เธอเลยอยากจะฝากเลยฝากไปบอกพ่อของแล้วก็แม่ด้วย
ของคนที่มาทำร้ายลูกเธอให้เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ด้วยนะ
อืมส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพันตำรวจเอกสุรสิทธิ์เนื่องจำนง
ผู้กำกับสพแสนศุกร์บอกว่าตอนนี้สั่งการไปยังชุดสืบสวนให้เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุละ
ก็คาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้ ครับ ค่ะนอกจากวงจรปิดจุดนั้นแล้วน่าจะมีจุดอื่นๆพอให้ติดตามตัวได้นะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของความเชื่อกันหน่อย
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาร้องเรียนมาทางไทยรัฐทีวีบอกช่วยหน่อยช่วยอะไรช่วยติดต่อหมอปลาให้หน่อย
อีกแล้วคือเรื่องของเรื่องนะครับคุณแม่ของเธอเนี่ยก็อายุเยอะแล้วนะ
แล้วก็เป็นผู้ป่วยลักษณะคล้ายว่าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงคือส่วนใหญ่ก็ต้องนอนอย่างเดียว
นี่คือพอได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงกลองยาวจากคนที่ไม่มีแรงต้องนอนติดเตียง
ลุกขึ้นมาไล่รำเฉยเลย ตัวคุณลูกผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยบอกว่าแบบนี้เกี่ยวข้องกับผีใช่ไหมเนี่ย คนละคนอะ
จะบอกให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เคสนี้คือมันน่าแปลกประหลาดใจตรงที่ว่า
คนที่เขาไล่รำอยู่เนี่ยคือนางอรุณวัยหกสิบเจ็ดปีจริงเธอป่วยนะค่ะ
ป่วยเป็นโรคมะเร็งและโรคอื่นรวมอีกเจ็ดโรค
โอ้โหป่วยเยอะเลยแล้วเธอนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
แต่เมื่อเธอได้ยินเสียงเพลงกองยาวขึ้นเธอจะมีอาการลุกขึ้นมาไล่ลำแบบนี้
ทั้งที่โอ้โหแทบจะไม่ไหวแล้วอะ
ใช่ค่ะคือลูกสาวคือนางสาวประวิตาบวรเกียรติแก้วหรือน้องอุ้มเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเมื่อปีก่อนเนี่ยในงานศพของพ่อพอพระสวดเสร็จพรมน้ำมนต์อะไรให้เสร็จเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าจู่เนี่ยนะแม่เนี่ยมีอาการชักเกร็งทั้งแขนทั้งขาเลย
ชาวบ้านเชื่อว่าเฮ้ยเป็นปอบหรือเปล่าหรือผีเข้าหรือเปล่า
นะคะแล้วไม่ใช่แค่งานศพด้วยนะคุณผู้ชมถ้าทั้งมีงานบุญที่วัดอย่างเงี้ย
ถ้าแม่โดนน้ำมนต์พรมปุ๊บแม่ก็จะมีอาการอีกเหมือนกัน
หรือบางทีคุณชนะค่ะ คืนวันพระใหญ่ แม่เนี่ยลุกขึ้นมาบีบคอพี่สาวเหมือนกับไม่ใช่ลูกอะ ยังไงครับ ยังไง
พอหยิบสร้อยพระมาสวมให้แม่ก็จะอุ้ยร้อนร้อนร้อนเอาออกไปเอาออกไป
แบบในหนังเลยนะ นั่นน่ะสิคุณงานนี้ก็เลยไปถามหมอดู
หมอดูหลายที่ก็ทักเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ถูกผีเข้าแล้วล่ะ
เอาล่ะ หมอปลา นึกถึงใคร เออ
คือเรื่องของเรื่องนะครับนางบุษบาบุษบาบานนะครับพี่สาวของนางอรุณ
คนที่บอกว่าถูกผีเข้านั่นแหละบอกว่าสาเหตุที่น้องสาวมีอาการผิดปกติแบบนี้
น่าจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กเคยไปร่วมพิธีไหว้ครู
หรือว่าฝากตัวเป็นสิทธิ์ครูกลองยาวเนี่ยในยุคนั้นสมัยนั้นเล่าย้อนความกลับไปนะครับ
นางบุษบาซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่ตามติดน้องสาวมา
น่าจะเป็นผีที่มาจากการทำพิธีไหว้ครู
ค่ะเพราะว่าก่อนหน้าที่นางอรุณจะป่วยเนี่ยนะเคยพานางอดุลไปไหว้พระที่ชุมพร
พอไปถึงพระสองรูปทักว่าเอ้านางอรุณพาใครมาด้วยอีกสองคน

ซึ่งทั้งสองคนที่พระเห็นบอกว่าเป็นผู้ชายสวมชุดขาวแบบนี้
แต่คนอื่นบอกไม่เห็นไม่รู้เรื่องไม่มี แค่นี้
เอาต่อมานะครับลูกสาวเนี่ยลองเปิดเพลงรำกลองยาวให้ได้ฟังนะฮะ
แล้วก็เปิดต่อหน้าทีมข่าวของเราด้วย โอ้โหจากที่นางอรุณเนี่ย ค่ะ
พอเปิดเพลงเท่านั้นแหละครับ มือไม้เริ่มขยับ
ลุกขึ้นมานั่งตัวตรงร่ายรำทั้งที่ยังหลับตาอยู่
แบบในคลิปเนี่ยโอ้โหแต่พอเพลงจบเท่านั้นแหละ
นางอรุณก็พนมมือไหว้แล้วก็ก้มฟุบหลับลงไปที่โต๊ะ
เหมือนเดิมอารมณ์ว่าอ่าจบแล้วหนึ่งเพลงลาแล้วจ้ะสวัสดี
แบบนั้นน่ะ มันแปลกจริงๆ มันก็แปลกเหมือนกันนะคุณ เราพยายามจะคิดว่าเอ๊ะหรือคุณป้าเขามีดนตรีในหัวใจหรือเปล่าสนุกสนานไปกับเพลง
อันนี้ถ้าคิดแบบนั้นก็ได้ถ้าหากว่าร่างกายปกติแต่แต่เธอป่วยไง
มันก็เลยน่าคิดตรงนี้สุดท้ายนะคะทีมข่าวเนี่ยก็เลยต่อสายไปหาหมอปลาว่าทำไงดีล่ะหมอปลา
หมอปลาแนะนำให้ลูกสาวลองแกล้งทำน้ำมนต์ปลอมขึ้นมาแล้วเอาไปพรมที่ตัวนางอรุณดูสิ
ปรากฏว่าลองทำจริงนะคะแต่นางอรุณไม่มีอาการชักเกร็งอะไรขึ้นมาเลย
หมอปลาก็เลยยืนยันว่าอาการที่นางอรุณเป็นอยู่น่าจะถูกผีเข้าจริงแล้วก็ยินดีจะมาช่วยเหลือในกรณีนี้ด้วย
แต่อย่างนี้หมอปลาแกบอกว่าหากจะให้ช่วยนะมันก็มีข้อแม้บางอย่าง
ซึ่งผมว่าให้หมอปลาเนี่ยเขาพูดเองดีกว่าเพราะว่าเขาวีดีโอคอลพูดคุยกันไปลองฟังเสียงหมอปลาครับ
ตกลงกับหมอปลานะแล้วหมอปลาเองก็จะมาช่วยรักษานาง
จะตามติดข่าวนี้ให้ได้ด้วยนะครับ อืมมันมันก็พิสูจน์ยากเนอะ
เป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องความเชื่อด้วยเหมือนกันนะไปดูความเชื่อต่อเลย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
ถ้าไม่ชอบหนึ่งสำหรับใครสนใจเนี่ยนะคะก็คงต้องมานั่งฟังเธอ เอาดูกันหน่อย
ค่ะแม่น้ำหนึ่งนี่แหละค่ะนางสาวพิรดาธนโชจินดาเหมือนเดิม
คือมาไลฟ์ทีก็มาขายของเครื่องรางของขลังอะไรต่างนานานะคะแต่ว่า
มีการมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมบอกแนวทางเพิ่มอีกหนึ่งตัว ครับ
ให้บรรดามิตรรักแฟนเพลงเนี่ยนะคะได้ไปเสี่ยงเสี่ยงโชคกัน
บอกว่าหนึ่งกันยายนทันแน่นอน เฮ้ย คุณชิสา ช่วงที่ แม่น้ำหนึ่งเขาไลฟ์
โอ้โหคนดูนี่เป็นหมื่น เออเอางี้แล้วกัน สี่หมื่นนะคุณ
อยากรู้แล้วใช่ไหมก็เธอพูดถึงอะไรบ้างสอง number สอง

เลขที่มักจะออกเนี่ย

ส่วนตัวน่ะเธอบอกว่าเธอชอบสองเลขนี้มากเลย
เอาไปดูเธอว่ายังไงกันบ้างค่ะ ครับ

ไม่อยากหันกล้องให้ดูนะ แต่ว่า
เลขธูปปู่จุดมาแล้วมันได้อันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวแคปไปลงกันมั่วนะคะ
คืออันนี้อันนี้เป็นตัวเน้นนะคะ อันนี้เป็นตัวเน้นสามหางนะคะ
อันนี้เป็นตัวเน้นสามหางของหนึ่งนะคะ
แคปแล้วออกได้เลยค่ะ แคปแล้วกดออกได้เลย
อ่าแคปแล้วกดออกได้เลย แหมเหมือนเอฟเสื้อผ้าเลยอะ
แคปตัวนี้ฉันจะซื้อตัวนี้อย่างนี้ไง
ก็เป็นลีลาภาษาของแม่ค้าออนไลน์ หางอะไรผมไม่เข้าใจ
ก็บางอย่างไม่เข้าใจแต่ว่าดูแล้วก็พอดูออกเท่านั้นแหละ
พอแล้วไปคิดอะไรเยอะ นี่เครียดนะเนี่ยเอาจริง
คิดมากมาคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เครียด
ไปเจอกับโจรมหาอุด อุ้ยทำไมอะคือมีมีพละกำลังวิชาอาคมเหรอคะ
ศักยันต์เต็มตัวอย่างเงี้เหรอคะ อุ้ยจริงว่า ฟันแทงไม่เข้า
ไม่ใช่อุดอย่างนั้นแต่เป็นจอมโจรมหาอุจจาระ ว้าย
นี่ นี่ดูไปเรื่อยนะ ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านหมูกระทะเนี่ยฮะ ไหนอะคะ
จับภาพไว้ได้หลักฐานชัดเจนคนร้ายเป็นผู้หญิงสาววัยรุ่นผมยาวรูปร่าง
ที่ร้านบ้านหมูกระทะบุฟเฟ่ อยู่ในตลาดเดินนายนี่แหละในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ไหนเขาทำอะไรอะ ลักษณะเธอกำลังจะนำเหล็กเส้นใส่รถเข็นแล้วก็ลากออกไปลากออกไปก็คือขโมยเหล็กเส้นอะ
น่าจะเอาไปชั่งกิโลกิโลขายมันหนักอยู่อะเนาะ

ปล่อยปล่อยอะไรอะคะ ปล่อยอุด
อุจจาระครับ โอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้ แล้วค่ะ

ถามไปถามเจ้าของร้านดีกว่านะนายภูนศักดิ์ชัยสิริศักดิ์ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ร้านเนี่ยปิดชั่วคราวเพราะโควิดนี่แหละ
มาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่สองวันก่อนเนี่ยพี่ภูนศักดิ์เขาจะเข้ามาเอาเอกสารที่ร้าน

ไปเจอนี่แหละสิ่งที่โจรสาวรายนี้ทิ้งเอาไว้

ไปดูดีกว่าว่าพี่เขาเจอเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างค่ะ
ตรงนี้เลย ปิดตั้งแต่วันที่สามแล้วครับ เอาตั้งแต่

แวะมาที่ร้านประมาณสักอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยครับ

ทีนี้ผมก็มาแล้วก็มา
ก็เดินดูรอบร้านดูความเรียบร้อย
ก็เห็นกองอุจจาระอยู่หนึ่งกอง

ก็เลยโทรไปบอกเจ้าของร้านนะครับว่า

ไล่ดูก็เลยเลยถึงได้รู้ว่าอ้าวมีของหาย
มีมีรถเข็นหายแล้วก็มีเหล็ก

อะผมเชื่อว่าคดีนี้ตำรวจจับได้แน่นอน
มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด และอย่างที่สอง อุจจาระที่สามารถพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ได้อุ้ยของไว้ตรงนี้ตายตาย อะหนึ่งล่ะ คือ
เราเอาดินมาทับไว้ใช่ไหมอะ ไม่รู้เหมือนกันอะเอาแต่อย่างนี้ เจ้าของร้านบอกว่าโอ้ยที่โดนขโมยไปก็เจ็บใจอยู่นะ
เออก็ เจ็บใจ อะ เหล็ก เส้น รถเข็นเตาย่างน้ำยาทาเล็บและกางเกงขาสั้น อ้าวแต่ที่เจ็บใจที่สุดคือ อุจจาระที่เรี่ยราดเอาไว้แหละ เอาเยอะอยู่ ไอเนี้ย
ตอนนี้แจ้งความกับสพเมืองราชบุรีนะครับก็อยากให้ตำรวจไปตามจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ไม่อยากให้ไปก่อเหตุที่ไหนก็คืออย่างแรกไม่อยากให้ไปขโมยของที่ไหนและอย่างที่สองคือไม่อยากให้ไปถ่ายอุจจาระที่ร้านไหนด้วย
โอ้นี่เป็นคดีอื้อเฉาเลยจริง โอ้อืมอึงชึงอึงชลึงอึงฉลางเลย เฉามาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึงชลึงอึงฉลางนี่มัน
คือมันแบบว่าโชยมาแบบนี้เป็นคดีใหญ่ที่คุณตำรวจเองก็ต้องกุมหัว
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปอยากให้ดูกันหน่อย พันละเมียพันละเมียเขาพูดอะไรเกี่ยวกับคุณสามีคนนี้ ค่ะ
อยากรู้จริงเลยเชียว เอ้าถ้าอยากจะรู้แล้วก็แม่มาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาจริงนะเรื่องภายในครอบครัวเนี่ยชอบจริงชอบเล่าสนุก

เรื่องของคุณภรรยาเขาพูดถึงคุณสามีแบบต่อหน้าเลย

เป็นเรื่องความในใจบอกว่าจากนี้จะไม่เอาอีกแล้วเฮ้ยเอางั้นเลยเหรอครับ
นับตั้งแต่คืนนี้ไม่เอาแล้วบอกเลย ไม่เอา ไม่เอาแล้วนะครับ
คนพันเนี้ยก็คือเอาไปแล้วก็คือเอาไปแล้ว
แล้ว อ๋อ

ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคนคนพันหนีไม่เอาแล้ว

ไปแล้ว

เอาใจเอาใจเขาไปแล้วคืนนี้ก็ไม่ต้องเอาใจแล้วพักบ้าง

มีภาพของฝูงน้องควายกลับบ้านมาให้ชมกันด้วย

ติดตามกันต่อนะครับกับทางข่าวเย็นไทยรัฐ

จักโมงจักยามแล้ว ฮะ มันเป็นหยังคือบ่รู้จักขึ้นจักไปบ้านไปหยัง
จังมุ่ง